ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
คุณผู้ชมครับกลับมามันกันต่อเลยดีกว่า
กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เรามาดูนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีลำ
ค่ายโนนแดงยีมนั่นเองนะครับ
ชกมาแล้ว หกสิบสี่ ไฟล์ชนะ สี่สิบเจ็ด ไฟล์
เสมอหนึ่งไฟล์และแพ้สิบหกไฟล์
เรามาดูนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ

จากจังหวัดร้อยเอ็ดจากค่ายปตททองทวี
ชกมาแล้ว หกสิบ ไฟล์ชนะ สามสิบสี่ ไฟล์
เสมอสี่ไฟล์และแพ้ยี่สิบสองไฟล์

Please welcome เพชร

มวยไทยไฟเตอร์

คู่นี้นั้นเป็นคู่ที่สามของรายการสองคู่ที่ผ่านมานั้น
ต้องบอกว่าผลงานการันตีความมันความสนุกได้เลยครับ

ตอนนี้ผมมีความยินดีต้อนรับ
โปรโมเตอร์ผู้จัดการแข่งขันครับพี่แดงเขาทราย

ที่แฟนๆที่ดูอยู่หน้าจอทีวีไทยรัฐนะครับ
ตอนนี้ก็คือมวยสามยกเนี่ย
เราจัดว่าเป็นมวยที่ว่าน่าจะสนุกและมันมากครับ
พอใจผลงานมากน้อยแค่ไหนในระยะการทำงานมาตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมา

แล้วก็เรียกว่าแฟนก็ให้ความศรัทธาและความมันนะครับ

แล้วกติกาการแข่งขันอะไรนี่คล้ายๆกับ ที่ไหนมันเป็นอย่างไร
คือกติกาของมวยสามยกนะครับต้องเน้นความมันเอาเป็นหลักเลยนะครับ
เพราะว่าเราก็บอกแล้วว่ามวยเนี่ยสามยกเนี่ยครับ

มันจะผิดกับกติกามวยอื่นๆหน่อยนะครับ ครับผมฮะ

ครับแล้วก็การตัดสินเราจะให้การตัดสินที่นี่เรื่องหน้าเสือไม่มีพี่แดง
ไม่มีแน่นอนครับหน้าเสือคือยกเครดิตให้กรรมการเขาเลย
คือกรรมการตัดสินยังไงตามภาพตามตาเลย
เอาเป็นว่าออกอาวุธเยอะเดินนี่ได้เปรียบแน่นอน
ได้เปรียบแน่นอนครับได้เปรียบยังไม่ได้เปรียบเปล่าครับ
แถมมีรางวัลให้ครับ ใช่ครับผมมีรางวัลให้ด้วย
แล้ววางโปรแกรมในการทำงานอนาคตยังไงบ้างพี่แดง
ก็จะทำให้ดีที่สุดครับกับกับกับการเข้ามาทำงานตรงนี้นะครับ
ก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับว่าก็จะนำมวยประเภทอย่างนี้
สุดท้ายฝากอะไรกับแฟนๆรายการนิดนึงครับพี่

ว่าลองเข้ามาดูลองเปิดเข้ามาชมครับ
กับมวยสามยกเนี่ยจะวิวัฒนาการแบบใหม่

ที่จะนำมวยไทยสู่มรดกโลก

เป็นความตั้งใจของทีมงานนะครับครับผม

ตอนนี้พบกับความมันบนเวทีกันก่อนครับ

เพชรปตททองทวีกับแจ็คโนนแดงยิมครับ

โอกาสหน้าเราจะเจอกับพี่แดงได้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ยืนยันตรงนี้ว่าพี่แดงจะตั้งใจทำงาน
แล้วก็คัดสรรเอามวยที่สนุกสนุกมาลงไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เรียกว่านักมวยจากทั่วประเทศไทย

มาถึงคู่ที่สามของรายการเพชรปตททองทวีนะครับ
เป็น นักชกจาก ตำบล กลางอำเภอเสลภูมิ

ในขณะที่ทางฝั่งของแจ็คนนแดงยิมนั้น
เป็นชาวตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวด

ปัจจุบันนั้นอายุ ยี่สิบสอง ปี
ส่วนทางเพชรนั้นอายุ ยี่สิบ ปี

จอมระห่ำเลยครับสำหรับทางด้าน
เพชรปตททองทวีครับ
ซึ่งต้องบอกวันนี้มาเจอกับของสดครับ

ต้องบอกว่าสองไฟต์หลัง

ทางด้านเพชรเนี่ยสองไฟล์ล่าสุดครับ

มีคุณเอกนนแดงยิมนะครับ
หรือว่าคุณเอกชัยแก้วกระจรครับ

ขึ้นไปให้เกียรติถอดมงคลให้นะครับ

ซ้ายกับขวาครับคู่นี้

ที่ การผ่านมวยไม่

ขณะที่ทางฝั่งของเพชรนั้น

ครับ โอ้ โห เข้า ในต้อ

ตราย ขยับเข้ามาโอ้โหแจ็ค

ซ้ายโอ้เพชรต่อยขวาล็อกใน
โอ้ย

ขวา นี่ครับพยายามจะ

ยวแล้วคืน อ่าแจ็คนั้นได้
ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วครับ พยายาม

ขวาสวน

จังหวะเกี่ยวครับจน
ด้านเพชรเนี่ยเสียหลักล้มลงไป
เพชรนี่เป็นมวยต้องบอก

แต่เดินชนลูกเดียว อืม

เข้าไป โอ้โห

เพชรเบียดเข้ามาเจ

ล็อกในแจ็คเด้งด้วยเข้าขวา

ด้านเพชร อันตรายครับ

ขวาคนละดอกคนละที อืม
มวยใหญ่รุ่นแบบนี้ครับ

อันตรายครับ

เสียบด้วยขวา โอ้ดูครับสีหน้า

การครับเพชร โอ้พยายามจะสวนด้วย

ของเพชรยังไม่สำ
แดงเดช โอ้โหนี่แหละครับ
ชกกันมันแบบนี้ครับ เรตติ้ง

เพชรพยายามจะคืน ล็อกใน

พยายามจะฮุกขวา

ดยกที่หนึ่งครับ มวยไทย
ไฟเตอร์

ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งครับ
โห คุณสมนึกครับ
หน้าค่ายเพชรสมนึกหรือว่า
ปตททองทวี ออกลง
ต้องมาติวเข้มอย่างหนักเลยครับและนี่ครับ
จังหวะเกี่ยวแล้วคืนแล้วดูครับหมัดอัป

ขวานะครับศอกขวาหน้าแล้ว

งูหรือเปล่าครับ มวยศอกดี
อย่างทางด้านเพชรแต่เจอแจ๊

โอ้ เป็นมวยพิกัด
รุ่นใหญ่เลยครับออกอา

สะเทือนเลยครับ ได้
ยินไปถึงนู่นแล้วครับ มา

เพชรโอ้ยเน้นที่แข้งขวา

ครับ สามถึงสี่ ดอกครับ แจ็คฟัน
ด้วยซ้ายและเสียบใน โอ้โห
มาแล้วเด้งตีอีกทีครับ โอ้แจ็ค

ลุยเข้าไป ล็อกในแล้ว
พยายามจะเด้งด้วยเข่าโอ้

ขวาเสียบด้วยเขาขวาเสียบด้วย
เข้าขวา โอ้โหแล้วนี่ครับ

แจ็คแกชิงออกก่อน ล็อกใน
เสียบเพชรโต้ทีต่อทีครับ คุณมา

อ้าวศอกซ้ายแล้วเสียบซ้าย
มาเป็นชุดเลยครับแจ็คล็อก
ในแล้วตี เพชรพยายาม

ครับ โอ้โห มานี่ไม่ได้มา

กรรมการเตือนทั้งคู่ครับ๖๖กิโลกรัม
ไม่คาด ฝันครับ ต้องขอ โห
ประทานโทษท่านผู้ชมครับ เกิดเหตุขัด

ที่สตูดิโอ ระบบไฟ
ของสตูดิโอครับ เอาละครับ

ด้วยซ้ายเพชรโต้คืนเข้าไปครับ
นี่ครับเสียบใน อ่าครับ ดูครับ

ครับ เกิดเหตุขัดข้องครับต้องขอ

มาแล้วครับ
ละครับ เดี๋ยวตามกันต่อครับ

มาดูครับต่อยกัน

ของมวยคู่นี้ครับว่า

ยายามจะเด้งด้วยเข่าขวาเพชร

เจอเหลี่ยมของแจ็คครับ
ไปแจ็คเสียบขวา เพชรยัดด้วยซ้าย

ซ้าย โอ้โหดูครับชก

เจอเสียบในอีกแล้วครับโอ้โห
ในตีตี โอ้แก

เจ็บเหลือเกินครับแจ็ค
ครบเครื่องครับทั้งนอกและใน

ไป แล้วจังหวะขวาง

ในตีตี ยังเป็นเพชรครับกระแทก

และยัดด้วยเข่า

ครับแม่ ทั้งแข้งทั้งศอก

อ่าดูครับโอ้แล้วปักศ
ขวาเรียบร้อยเลยครับโอ้วิ่ง

กาดเข้าไปครับ โอ้สุด

ดูภาพช้าครับ
ว่าปลีเข้ามาครับโอ้โห

วูบเลยครับ นี่ครับ
ยอดเยี่ยมจริง ๆ ครับนี่คือศิ
ปะแม่ไม้มวยไทยครับ โอ้จัง
ว่าก้าวไปแทงซ้ายครับเจอศอก

ครับศอกเดียวเอาอยู่นะครับเอา

สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟ
แมน Fighter from

ครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาระเบิดความมันกันต่อกับรายการ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์